นี่ยังอยู่ในสวนในไร่นะคุณทัศนัยพาไปดูที่ไร่ข้าวโพดกันหน่อยค่ะ
ไร่ข้าวโพดนี้ไอ้ทีแรกเราก็คิดว่าปลูกข้าวโพดอย่างเดียว
เปล่าค่ะมีการปลูกกัญชาเนี่ยแซมด้วย
แล้วพอไปจับเจ้าของไร่ได้เจ้าของไร่บอกโอ๊ยผมปลูกเอาไว้เนี่ยต้มกินแทนน้ำเลย
แม่มันกระปี้กระเป๋ามันมีกำลังวางชามันสดชื่นเหลือเกิน
นี่ค่ะทหารมีการสนที่กำลังกับฝ่ายปกครอง
ก็ไปตรวจไร่ข้าวโพดของนายพิรมทัพทิมจันทร์
อยู่ที่เนินเขาท้ายหมู่บ้านหนองสิมที่ตำบลนามาลาอำเภอนาแห้ว

คือเขาไปสืบทราบมาไงว่าเนี่ย

มีการลักลอบปลูกกัญชาต้นเล็กต้นใหญ่ปลูกแซม
เอาไว้ทั้งหมด สามสิบแปด ต้นค่ะ
ก็ต้องร่วมกันถอนแล้วก็ทำลายทิ้ง

ไปค้นในกระท่อมไปเจอปืนแก๊ปยาวหนึ่งกระบอก
ไปเจอปืนแก๊ปสั้นอีกหนึ่งกระบอก
เจ้าของไร่อย่างนายพิรมเนี่ยก็สารภาพจริงครับ
ผมปลูกกัญชาเอาไว้เอาไว้ต้มกินแทนน้ำครับ
เพราะว่าพอต้มแล้วผมกินแล้วเนี่ย
มันมีกำลังวางชาแหม่มันสดชื่น
กระปี้กระเป๋ามีเรี่ยวแรงทำงาน

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวนายพิรมเจ้าของไร่แล้วก็ของกลาง
คือกัญชาสามสิบแปดต้นแล้วก็ปืนเนี่ยนะคะ
ส่งโรงพักนาแห้วถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะจ๊ะ
ยังไม่ได้เป็นกัญชาเสรีนะ